สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องที่ของที่ดินของคุณปรินาที่ถือครองอยู่
เดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่า น่าจะถึงโค้งสุดท้ายแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเช้าวันนี้หนังสือพิมพ์พาดหัวมาแนวเดียวกันหมด
เช่น เจ้าหน้าที่ป่าไม้ปักป้ายห้ามคนเข้าฟาร์มปารีณาผิดกฎหมาย
บางฉบับบอกว่ากรมป่าไม้ปักป้ายยึดคืนพื้นที่ฟาร์มไก่ปารินา
ถามว่าพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ป่าไม้ติดประกาศยึดสี่สิบหกไร่
ส่วน คุณทวีไกรคุปเนี่ยลุยฟันทวีล้อมรั้วรุกที่ดินลุงเซี่ยว
แล้วก็เห็นภาพนี้ในจอเนี่ยนะครับนี่แหละเจ้าหน้าที่เขาไป
เอาใบประกาศไปยึดที่ดินปักไว้ ฉะนั้น มาถึงจุดนี้
เราคาดหวังกันว่าการดำเนินคดี จะไม่เนิ่นนานจนเกินไป
ไม่ช้าจนคนลืม ควรจะทำได้อย่างรวดเร็ว
เพราะในส่วนของเอกสาร หลักฐานชัดเจนมาก ก็จะเหลือแต่ว่า

การปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย
เขาก็จะสอบเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ที่เกี่ยวข้อง
ส่วนพยานหลักฐานชาวบ้านอะไรต่างเนี่ยไม่ต้องแล้วครับ
เพราะเอกสารต่างเนี่ยครบถ้วนแล้วนั่นในส่วนของกรมป่าไม้
ส่วนในส่วนของสปกร อย่างที่คุณบุ๊คบอกไปเมื่อสักครู่
ก่อนเที่ยงสายสายวันนี้ สปกสำนักงานปฏิรูปที่ดินเขาประชุมกัน
แล้วเลขาสปกคุณณวิโรธ ออกมาบอกว่า ที่ดินหกร้อยแปดสิบสองไร่
ที่คุณปารีณาถือครองอยู่นั้นต้องยึดคืน ให้เวลาเจ็ดวัน
ให้ไปพบเจ้าหน้าที่ นี่ก็จะยึดคืน
ส่วนเรื่องของลุงเซี่ยว ที่บอกว่าคุณทวีไกรคุบ
ไปฮุบที่ของเขา ทั้งหมดเนี่ยสามสิบไร่
ล้อมรั้วปลูกมะพร้าว อันนี้ก็ได้เรื่องแล้วเหมือนกันครับ
เพราะมีหัวข่าวว่า ลุยฟันทวีร้อมรั้ว รุกที่ดิน
ลุงเซี่ยว คดีนี้เป็นเรื่องของตำรวจสภ.สวนผึ้ง
เนี่ยที่ลุงเซี่ยวเขาไปไปชี้ให้ดูนี่แหละ ลุงเซี่ยวกับลูกสาวเนี่ย
เขาได้ร้องเรียนผ่านกระบวนการที่โน่นที่นี่ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา
เขาที่ไหนเขาร้องเรียนกันได้ไปร้องหมด
ไม่เกิดผลเรื่องเงียบหมด ไม่เกิดผลไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ร้องไปครบทุกแห่งแล้วแล้วก็มานั่งคอย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คราวนี้พอมีเรื่องของปารีณาขึ้นมา
คุณลุงเซี่ยวก็เอาเรื่องนี้มาบอกนักข่าว แล้วก็กลายมาเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา
แล้วก็ ออกฤทธิ์ออกผล ตอนนี้ตำรวจ ตำรวจ ที่สภ.สวนผึ้ง
กำลังดำเนินการอยู่ก็แปลว่า ลุงเซี่ยวกับลูกสาว ก็จะได้ที่ดินคืน
ผมขีดเส้นใต้มาตั้งแต่วันก่อนว่า กรณีการถือครองที่ดินของคุณปารีณา
คราวนี้ ถึงแม้ว่าจะทำให้ประชาชนมีความรู้สึก
ให้เรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่าง แล้วเดินหน้าตรวจสอบการถือครองที่ดินที่ผิดกฎ
หมายอย่างจริงจัง ประเทศชาติได้ประโยชน์เยอะครับคุ้มครับ ใคร
บุกรุกอยู่ที่ไหนจะเป็นนักการเมืองหรือจะเป็นนายทุนหรือ
จะเป็นอาเซีย ขุดคุยออกมาให้หมด แล้วเมื่อขุดคุยออกมาแล้ว
ให้ดูว่าฝ่ายที่มีหน้าที่ดูแลรักษาป่าจะนิ่งเฉยไหมเฉย
ไม่ได้หรอกครับ อย่างเช่น ปฏิบัติการของศรีสุวรรณจันยา คุณ
ศรีสุวรรณจัญญา บุกไปร้องปปช ร้องว่ายังไงครับให้ตรวจ
สอบสอสอทั้งหมดสิบสามคน จากหกพรรคการเมือง ให้ตรวจสอบเรื่อง
อะไรครับเพราะมีหลักฐานถือครองที่ดินใบเสียภาษีบำรุง
ท้องที่พบทห้า แบบเดียวกับที่คุณปารีณาถือครอง แล้วคุณ
ศรีสุวรรณก็เปิดรายชื่อหมดเลยครับว่า สิบสาม คนจากหกพรรคการ
เมืองเนี่ยเป็นใครบ้าง มาจากพรรคอนาคตใหม่สองคนคือคุณ
โชติพันธ์เตชะโสพลมณีกับศักดินัยนุ่มหนูสสตราด ของพรรค
พลังประชารัฐสองคนอ้าวคนนี้พันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์กำแพง
เพชร คุณพิมพรพรพฤติพันธ์กำแพงเพชรเหมือนกัน ประชาธิ
ปัตย์สองคนวุฒิพงษ์นามบุตรกับชินวรบุญเกียรติ พรรคภูมิใจ
ไทยสามคนมานพศรีพึ่งจากนครสวรรค์สลิดบุตรเนียนจากปราจีน
สนองเทพอักษรนรงค์จากบุรีรัมย์พรรคเพื่อไทยสามคนประเสริฐ
จันทรลวงทองโคราชสุชาติพินโยโคราชสงวนพงมณีลำพูน
พลังประชาชาติหนึ่งคนคือ สุพลจุลสายสสชุมพร คุณศรีสุวรรณ
บอกว่าสอสอเหล่านี้ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อ
ปปช เมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาบอกว่าได้ยึดครอบครองที่ดิน
พบทห้าหรือสปก.เป็นจำนวนมากน่าจะขาดคุณสมบัติ แล้ว
จำนวนใครถือมากน้อยแค่ไหนเนี่ยคุณศรีสุวรรณเอารายละเอียด
มาให้หมด เริ่มตั้งแต่ว่าบางคนถือน้อยหน่อยไม่ถึงไร่ก็มี
ไปจนถึงคนที่ถือครองมากสุดถึงสองร้อยเก้าสิบห้าไร่ คุณศรีสุวรรณบอก
ว่า หนึ่งสสเหล่านี้ไม่ใช่เกษตรกร เอาละถึงจะเป็นเกษตรกร
มาก่อนก็ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับการจัดสรรคือไม่ได้อยาก
จน แล้ว เป็นสสแล้วเนี่ยไม่ยอมสละที่ดินดังกล่าวคืนรัฐเพื่อ
ให้รัฐนำไปจัดสรรให้เอกชนผู้ยากจนตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย
เท่าที่ แจกแจงกันออกมา เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพฤติกรรม
ที่ร้ายแรงครับปปชรับเรื่องแล้วจะเอายังไงต่อครับเนี่ย
สปกกรมป่าไม้รู้ข้อมูลแล้วจะเอายังไงต่อ จะทำอย่าง
ไงกับข้อมูลที่คุณศรีสุวรรณออกมาเปิดโปรงสสสิบสามคน
จะต้องออกมาอธิบายนะครับ แต่แน่นอนครับว่า เรื่องนี้เนี่ย ต้อง
ดูในรายละเอียดว่าที่ดินที่ถือครองเนี่ยแบบไหน ถ้าถือ
ครองที่ดินของกรมป่าไม้รุกป่าข้อหานัก แต่ถ้าที่ดินที่
ถือครองเป็นที่สปกโทษก็จะเบาลงมาอย่างมากยึดพื้นที่
คืน เอาละนอกจากจะเปิดโปงขุดคุยการถือครองที่ดินของ
สอสอคราวนี้แล้ว ผมอยากให้คุณศรีสุวรรณเลยไปกว่านี้หน่อย
ไปดูการถือครองที่ดิน ที่บุกลุกป่ากันสุดลูกหูลูกตา
ภาคเหนือภาคอีสาน ทำไร่ข้าวโพดทำไร่มัน มีนายทุนไปกว้านซื้อที่ดิน
จากเกษตรกรแปลงเล็กแปลงน้อยแปลงเล็กแปลงน้อย แล้วก็ได้มาเป็นแปลงใหญ่
ไปดูสิครับว่าทำอย่างนั้นเนี่ยมันตรงกับวัตถุประสงค์ของสปกไหม
ที่ไปกว้านซื้อที่ดินกันมามีเป็นพันไร่หมื่นไร่
แล้วก็ปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกมันสำปะหลังสุดลูกหูลูกตาเลยครับ
คนคนเดียวนี่แหละ แต่ว่า ไปรวบรวมกว้านซื้อมา
ฉะนั้นอยากให้คุณศรีสุวรรณติดตามเรื่องนี้ซะอีกเรื่องหนึ่ง
ไหนก็ไหนไหนแล้วครับโอกาสที่จะได้สังขยนาเรื่องการถือครองที่ดินผิดกฎหมายแบบนี้
ไม่มีล่ะ ถ้าคราวนี้เอาไม่อยู่จัดการไม่ได้
เลยจากนี้ไปพอข่าวเงียบ ทุกอย่างก็เหมือนเดิม
ทุกอย่างก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถือครองกันต่อไปครอบครองกันต่อไป
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไม่มีใครอยากยุ่งแต่คราวนี้เรื่องมันเฉาโชว์ขึ้นมาแล้ว
คุณปารีนาเนี่ยเขานำร่องไปก่อนอันนี้ก็ต้องถือว่าเขาก็มีคุณูปการ
ที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยตื่นขึ้นมายึดคืนเอาคืนด้วย
ไม่เฉพาะของคุณปรินาหรอกครับ ที่ไหนที่มีปัญหาอย่างนี้
ได้เวลาสังขยนาเรื่องที่ดินกันแล้วครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สังขยนากันยกใหญ่เลยนะ ต้องยกใหญ่ครับต้องยกใหญ่ครับ
ไม่ใช่มีแค่นักการเมืองอาจจะมีนักลงทุนนายทุนภาคเอกชน
ไปครอบครองที่ดินทั้งที่ไม่ใช่เกษตรกรใช่ไหมฮะ
นะฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นจนกระทั่งถึงช่วงนี้

ใช่เวลาที่อาจารย์พูดเรื่องนี้ทีไรนะคุณผู้ชมถูกอกถูกใจ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหอาจารย์อาจารย์พูดได้ตรงประเด็นตรงเป้ามาก
อยากฟังแบบนี้มานานแล้วติดตามกันได้นะคะ